แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ของแท้ได้ดิ เฮ้ยเดี๋ยวรถชน นี่ แอค ไทยลีกพี่ต้นเชียร์

บุรีรัมยูไนเต็ดนี่นี่สนามเขาเนี่ ย โอ้

บอกว่าผู้ชายคนนี้มาเดาะฟุตบอลอยู่ที่หน้าสนามฟุตบอลช้างอารีน่า

สามารถเดาะฟุตบอลได้เหมือนกับนักบอลอาชีพเลย
คลิปนี้นะครับมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน
แล้วก็มีคนดูคลิปนี้แล้วมากกว่าสองล้านสี่แสนคนด้วยครับ
ล่าสุดครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปตามหาพี่ผู้ชายคนนี้
เจอ นี่ นี่ฮะ ไปพูดคุยกับเขาหน่อยพี่ธงชัยคอนรำ เจออ๋อพี่คนนี้เหรอ ฮะ
หรือว่าพี่โอ้พี่โอ้ปัจจุบันอายุสามสิบสี่ปีแล้วเก็บของเก่าขายนะ
อ๋อ อาชีพ พี่เขาเออ เออเออ เอาเก็บของเก่าขาย เออเขาเล่าบอกว่าชอบเล่นฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจมาตั้งแต่เด็ก
แต่ครอบครัวยากจนทำยังไงรู้ไหมตอนนั้น
ลูกฟุตบอลของคนอื่นมาฝึกแต่ก็ไม่มีโอกาสมากนัก
แม้แต่รองเท้ายังต้องซื้อของเก่ามาใส่เล่นบอลกับเพื่อนเลย
และนี่ดูเบดูเบ อ่าเนี่ยฮะโอ้โห แกแบบนิ่งมากนะ
แล้วตอนที่อายุสิบสี่นะเคยเล่นระดับจังหวัดมาแล้วด้วยนะ
ไม่ธรรมดานะ เชื่อพี่เพราะว่าดูแล้วเบสิกแน่นมาก นี่
โอ้เจ๋ง โอ้โหนี่โอ้ดอกบอลเก่งจริงแต่โชคชะตาไม่เอื้ออำนวยปัจจุบัน
ท่านก็เลยต้องมาเก็บของเก่าขายเลี้ยงดูแม่ประทังชีวิต
แต่ลึกในใจยังรักฟุตบอลอยู่เต็มหัวใจนะฮะ
จึงนำลูกฟุตบอลติดตัวไปทุกที่และทุกเย็นจะต้อง
พอเก็บของเก่าขายเสร็จแล้วนะไปเดาะบอลที่หน้าสนามช้างอารีนา
เป็นประจำฟังความในใจของพี่เขาหน่อยฮะ
คือทำงานเก็บขวดครับแล้วก็ถึงเวลาก็
เก็บขวดตามที่สนามเห็นในโฆษณานักกีฬาเขาเก็บขวดตรงชายหาดก็เลยทำตามครับ
ใช่ไหมคือเหมือนเหมือนเหมือนทำตามโฆษณา อืมแต่ยืนยันก็คือสติเราดีทุกอย่าง ครับ
ครับสติดีครับ ชอบครับ แต่เราชอบฟุตบอลเฉย
มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักเตะฟุตบอลอาอาชีพ มีครับ อ่า
เราเดาะบอลได้ครั้งหนึ่งเนี่ยมากสุดเท่าไหร่ ถ้าตั้งใจเนี่ย ก็ห้าพันนะครับ
ห้าพันครั้งนี่นะ ไม่ตกเลย ครับผม ตกครั้งเดียวครับ
เพราะวันนั้นฝนตก จากที่เราต่อกร
ลง ติ๊กต๊อกนะฮะ มีคนชื่นชมเรามากเลยเรามีความรู้สึกไงบ้าง
ก็ขอขอบคุณครับก็ว่าจะพัฒนาต่อไป

ยอดเลยอะใช่ครับพี่โอ้บอกว่าเขาไม่ใช่คนเก่งนะ
และไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาแอบถ่ายคลิปตอนนี้
แต่เขารู้สึกดีใจและขอบคุณคนที่เข้ามาชื่นชมเขานะครับ
เขามีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไป

โอ้นี่ถ้าถ้าคุณเนวินได้ยินอยู่นะ
รองเท้าต้องมาลูกฟุตบอลต้องมานะ
ส่งมาถึง แล้วเสื้อเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ฮะ โอ ค่ะ เออเนี่ยฮะต้อง มาต้องมา เออเออเออเออเออ้
และเป็นคนเมืองซ้อกราวอยู่แล้วด้วย นะยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม มาก ใช่ เก่ง ค่ะ
ขนาดมาตบข้างหูพี่ยังไม่เสียสมาธิเหรอครับ
ของเรายืนคนเดียวเนี่ยลงแล้วลงอีกคือลงพื้น
ห้ามมายืนดูด้วยนะอย่าอย่ากดดันขอร้องเถอะอย่ากดดันเลย